มีประเด็นดราม่าบอกว่าคุณลุงไปขโมยข้าวหมาจรจัด
เรื่องนี้ถูกแชร์ในเฟซบุ๊คของผู้ชายคนหนึ่งนะคะ
มีเป็นข้อความด้วยมี เป็นคลิปด้วยซึ่งเนื้อหาทั้งหมด ค่ะ
เขาบอกว่าตัวเขาเองเป็นคนที่ชอบเอาข้าวไปให้สุนัขจรจัดกิน
สุนัขจรจัดกลุ่มนี้อยู่แถวบ่อขยะเทศบาลเมืองชะอำจังหวัดเพชรชบุรีนะคะ
แล้วมีอยู่วันหนึ่งในช่วงที่เอาข้าวไปให้เนี่ย
และกำลังจะกลับแล้วนะเขาบอกเขากลับมาอีกทีนึงเขาสงสัย
เพราะว่าเขาเห็นคุณลุงท่านหนึ่งเนี่ยคุยข้าวอยู่
แล้วก็เอาข้าวนี้ไปเลยเขาไม่ได้สอบถามนะคะว่าเอาข้าวไปทำไม
แต่เขาระบุว่าคุณลุงคนนี้เขาใช้คำนี้เลยนะขโมยข้าวหมา
อยากให้คุณผู้ชมดูคลิปกันก่อนนะคะเพราะว่าบางช่วงบางตอนมีการต่อว่าด้วย

ถ่ายรูปแจ้งตำรวจเลย โอเคเหมือนเดิม นี่ครับโฉมหน้าครับไอ้ขี้เขาขโมยข้าวหมาครับนี่นี่นี่ ผมหมานี่แหละ ดูนะเนี่ยเนี่ยนี่ครับขโมยข้าวหมาครับแก่จะตายอยู่แล้วเนี่ยไปเท ไปเทด้วยเลยครับ ถ่ายรูปแจ้งตำรวจเลย อืมเนี่ยค่ะคุณผู้ชม โอเคเหมือนเดิม ผู้สื่อข่าวหลังจากที่ได้เห็นคลิปคลิปนี้แล้วนะคะ
ไขความกระจ่างค่ะลงพื้นที่ไปเลยนะคะ
ไปค้นหาความจริงเกี่ยวกับกรณีนี้โดยการประสานคุณวี่
คุณวี่นี่เป็นคนที่เข้าไปคุยกับคุณลุงก่อนหน้านี้แล้วนะ

คือที่มาที่ไปเนี่ยคุณวี่บอกว่าหลังจากทราบข่าวจากสื่อสังคมออนไลน์
เกิดความสงสารคุณลุงอยากให้คุณลุงได้มีโอกาสพูดบ้างได้อธิบายบ้าง
คุณลุงก็เลยเล่าเรื่องราวที่เกิดขึ้น

เอามาทำความรู้จักคุณลุงท่านนี้กันหน่อยนะคะ
ทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไปแล้วก็ไปเจอคุณลุงด้วย
อาศัยอยู่ในโรงเรือนมุงสังกษี
เล่าว่าอาศัยอยู่ที่นี่เพราะว่าเจ้าของที่ดินให้มาเฝ้าที่
แล้วก็ทำอาชีพเผาถ่านขาย
วันเกิดเหตุกลับมาจากบ้านลูกสาว

ข้าวสารจากบ้านของลูกน่ะ
รวมถึงรวมถึงลืมโครงไก่ที่จะเอามาเลี้ยงหมา
หมาที่มีอยู่ตอนนี้มีอยู่แปดตัวแมวมีอยู่สามตัว

แต่เป็นหมาจรจัดสุนัขจรจัดอยู่แถวบ่อขยะที่เข้าฝูงไม่ได้
ก็เลยตามมาอยู่ที่บ้านกับคุณลุง
พอนึกได้จะเดินกลับไปบ้านลูกสาวจะไปเอาข้าวมาเลี้ยงเนี่ย
ไม่ได้ละไกลละ
เลยเดินช่วงที่เดินผ่านบ่อขยะ
เจอข้าวหมาที่มีคนคลุกเอามาเลี้ยงไว้
เห็นว่าหมาตัวอื่นมันไม่กินต่อแล้วอะ
และถ้าจะกลับไปบ้านลูกสาวมันก็ไกล
ก็เลยแวะตักข้าวหมาที่เหลือนี่แหละ
เอาไปให้หมาที่บ้านของตัวเองที่มีอยู่แปดตัวแมวอยู่สามตัว
แต่ไปเจอผู้ชายคนนี้พลวดมามาต่อว่ามาตบศีรษะด้วยค่ะ
ผมขี้คานเดินไปบ้านลูกตั้งสามกิโลออกจากนี่
แล้วไปเจอข้าวก็ขักผมก็ตัดสินใจ
มันก็ไม่เห่าผมมันก็นอนมอง
ผมก็เดินฟาดนิดหน่อยเดียวอะ แต่ก็

หมาไม่กิน รถมันชิมไปหมดแล้วหรือก้นๆมันอิ่มแล้วมันไม่เอา พอเราเห็นแล้วเราคิดว่าเรา

เอามาให้หมาที่บ้าน ครับ ข่าวของผมมันไม่พอมา นี่แหละค่ะคุณลุงผวนบอกว่าไม่ได้ตั้งใจ
ก็หมาตัวอื่นมันไม่กินแล้วเนี่ยเอากลับไปให้บ้าน
หมาที่บ้านตัวเองมันจะเป็นอะไรเนี่ยนะคะ
คือหลังจากเรื่องนี้จากคำชี้แจงของคุณลุงผวน
ถูกแชร์ในโลกโซเชียลมีเดียก็มีคนหยิบยื่นน้ำใจนะคะ
ส่งข้าวของมาให้ทั้งคุณลุงเองแล้วก็เจ้าหมาที่เหลืออยู่ที่บ้านเนี่ยนะคะ
เอาข้าวสารเอาอาหารแห้งเอาน้ำเอาขนมเอาอาหารหมาอาหารแมวมาให้

บางคนบริจาคเงินให้คุณลุงบอกว่าเอาไปใช้จ่าย
เพราะว่าคุณลุงเนี่ยฐานะยากจนนะ
แล้วก็ยังมีภาระเพราะว่าภรรยาป่วยด้วยนะคะ
แต่คุณลุงปฏิเสธปฏิเสธที่จะรับเงินดังกล่าว
แล้วก็ย้ำอีกว่าเรื่องที่เกิดขึ้นคุณลุงผิดเอง
และจะไม่ทำแบบนี้อีกนะคะเห็นไหมคะคุณลุงปฏิเสธ

ค่ะเพราะฉะนั้นคือจริงต้องตามให้รอบด้านก่อนเนอะ